ไปดูความคืบหน้าในการติดตามหาตัวชายวัย สี่สิบหก ปีที่เข้าไปหารังผึ้งหาน้ำผึ้งในป่านางนอนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้ผ่านไปห้าวันแล้วก็ยังไร้วี่แววในการติดตามหาตัว ติดตามจากรายงานครับ
ปกติฐานอยู่ตรงไหน แล้วปัจจุบันนี้ทำไมไม่มีแต่อยู่ โหลอยู่ตรงนู้นนะ คุณคุณ พ่อบอกที่คนเขาไม่เอาชื่อเลยว่าทำชาติให้เขานะ ไม่เอาชื่อเลย นี่ก่อน แล้วแมว
แล้วนี่ทำแล้วเรานี่หนังอยู่เองก็บอก

เรามีหนังอยู่เอง ไม่ต้องเต็ดไม่ได้เต็ดตำรวจ
ไปไม่โอ้ถือให้ตังค์ ไปเลยไปเลยเออไปตาไปตากันไป.
เหตุการณ์ชาวบ้านอ้างตัวว่าเป็นเจ้าแม่นางนอนโมโห
ที่ตัวเองไม่มีที่อยู่ไม่มีใครตั้งสารให้
ทำเอาชาวบ้านที่ไปรอดูการค้นหานายสุกเกษมสอนเท่า
อายุ สี่สิบหก ปี ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นานรวมห้าวันแล้วที่นายสุกเกษมหายตัวไป

จังหวัดนครศรีธรรมราชขณะออกไปเก็บรังพึ่ง
แม้ทางครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์
และเชิญคนเท่าคนแก่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
ผู้สืบทอดวิชาอาคมท้องถิ่น
และมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ป่า
เข้าประกอบพิธีศัยศาสตร์ตามความเชื่อ

รวมทั้งขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา

ให้ช่วยปลดปล่อยชีวิตของนายสุกเกษมออกจากป่า

ลูกสาวบุญธรรมของนายสุกเกษม
รับว่ารู้สึกเสียใจที่วันนั้น

เพราะมันอันตรายแต่พ่อไม่ฟัง
ตอนนี้แม้ว่าพ่อจะหายไปห้าวันแล้ว
แต่ก็ยังเชื่อว่าพ่อปลอดภัย
มาดูว่าลูกเขยจับพึ่งยังไงทำกันยังไงแต่หนูก็บอกว่าอย่าไปเลยพ่อเขาที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่บ้านมันที่บ้านมันเป็นเขาแบบ ลาบๆแต่ก็ไม่สูงนะแต่ที่เนี่ยเขามันสูงมันเป็นป่ามันมันมันมันเป็นป่าแก่แล้วทีนี้หนูก็
อย่าไปเลยพ่อมันมันอันตราย
หนูว่าอย่างนี้แกก็ไม่ฟัง
วันนี้เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังเป็น สิบ ชุด
ในการเดินเท้าค้นหาตามแนวเขานางนอน
ทางทิศตะวันออกและตะวันตก

และรองเท้าของผู้สูญหาย หนึ่ง กิโลเมตร
ช่วงบ่ายจัดกำลังปพอีกสี่ชุด

ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าทึบที่สุดแล้ว

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานไว้สองประเด็น

แล้ววิ่งตะเลิศตกลงไปในบริเวณตีนเขา

แต่ไม่สามารถส่งเสียงหรือสื่อสารขอความช่วยเหลือได้

หลงเข้าไปในป่าหาทางออกไม่ได้
การค้นหายังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ยังคงทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
ขณะที่ครอบครัวก็ทำพิธีเป็นความเชื่อท้องถิ่น
ที่เกี่ยวข้องกับตำนานเขานางนอน
ที่มีเรื่องเล่าลึกลับหลายแง่มุม

กลับสู่อ้อมกอดครอบครัวอย่างปลอดภัย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน